เดี๋ยวจะพาไปดูเมื่อวานหน่อยค่ะที่ราชบุรี
ช่วงเย็นเกิดพายุฝนพัดกระหน่ำอย่างแรง
เขาบอกลมแรงมากอะฮะ ใช่ค่ะ
แรงจนต้นไม้เนี่ยเป็นต้นโพเนี่ยนะคะ
อายุกว่าร้อยปีข้างวัดเนี่ยมันหักโค้นลงมา

แต่ก็หนีออกมาได้แบบรอดตายบุดหวิดนี่คุณผู้ชมดูสภาพในบ้านสิคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ข้างวัดโคกบำรุงราช
ที่หมู่ห้าตำบลดอนกรวยอำเภอดำเนินสะดวกที่ราชบุรี
นี่เป็นต้นโพอายุกว่าร้อยปีแล้วนะคะขนาดใหญ่เลย
ล้มมาทับหลังคาบ้านเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนกรวย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ภัยสว่างราชบุรีเนี่ยต้องเร่งมาช่วยเหลือ
มาตัดกิ่งต้นโพออกแล้วก็เอารถกระเช้ามา
มายกต้นโพให้มันพ้นจากหลังคาบ้าน
ปรากฏว่าบ้านเรือนของชาวบ้านเสียหายเจ็ดหลังค่ะ
มีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเสียหาย
คือมันเสียหายจากการถูกต้นโพล้มทับส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งฝนตกไงคะ
แล้วพอมันไม่มีหลังคาแล้วเนี่ยโอ้น้ำเนิ้มน้ำฝนเนี่ยเข้าไปเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เสียหาย
คนที่ถูกต้นโพทับหลังคาบ้านเนี่ยก็คือคุณป้าทศพรสุขศรัทธาอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าตอนที่เกิดเหตุนั้นฝนมันก็ตกเอาอยู่บ้านคนเดียว
ฝนตกหนักลมก็พัดแรงได้ยินเสียงเหมือนกับกิ่งไม้หัก
ตอนนั้นก็เลยเดินออกมากำลังจะไปดูหน้าบ้านแต่เดินออกมายังไม่ทันจะก้าวพ้นประตูเลยนะคะ
ต้นโพเนี่ยล้มคลื่นลงมาทับหลังคาบ้านดังโครมตอนนั้นเนี่ยหลังคายุบโชคดีที่ตัวของคุณทศพรทัศพรเนี่ยนะคะก็รีบเดินออกมาก่อน
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรไปมากกว่านี้
ทางอบตดอนกรวยเนี่ยก็เลยช่วยเหลือครอบครัวที่ได้รับความเสียหายจากการที่ถูกพายุแล้วก็ต้นไม้เนี่ยล้มทับบ้านแล้วนะคะ